เช่นเคยนะคะทุกวันศุกร์แบบนี้แน่นอนในช่วงของครอบครัวบัวหลวง
มีตัวจริงมาให้ซักให้ถามกัน
พูดถึงเรื่องของการลงทุนคุณผู้ชมหลายคนยังคล่องใจแล้วก็สงสัยว่า
ตกลงลงทุนในหุ้นมันออมได้จริงหรือเปล่า
ที่บอกว่าออมในหุ้นเนี่ยมันทำได้จริงไหมทำแล้วรวยหรือเปล่า
แล้วต้องทำยังไงความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน
วันนี้คุณแพทย์ภาววิทย์กลิ่นประทุมผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุน
จากหลักทรัพย์บัวหลวงจะมาตอบคำถามค่ะ สวัสดีค่ะ

ว่าหนีไปเที่ยวมาเป็นไงบ้างไปไหนมานะคะ

แต่พอมาดูตอนนี้เขาเรตติ้งเขาบอกกรุงเทพดีกว่า

มาดูเรื่องของการลงทุนพี่แพทย์อย่างที่พี่แพท
เคยเกริ่นเอาไว้เรื่องว่าเราออมในหุ้นได้
แต่คือบางคนยังนึกภาพไม่ออกอะค่ะว่า

คือได้ยินคำว่าหุ้นก็รู้สึกว่ามันคือการลงทุน
ได้ยินคำว่าการลงทุนการลงทุนก็มีความเสี่ยงอีก
แต่การออมมันแทบไม่ต้องเสี่ยงเลยไง

ทำได้เอามาเจ็ดขั้นตอนวันนี้มาฝาก

คือขั้นตอนแรกเนี่ยถ้าจะเริ่มจะเริ่มใช่ไหม
จะเริ่มซื้อหุ้นเนี่ยมันต้องมีพอร์ตตัวเองก่อน

เดินไปสาขาธนาคารกรุงเทพได้ ค่ะ

ต้องใส่เงินไหมยังไม่ต้องใส่เงินนะครับ
หรือว่าจะใส่เงินร้อยสองร้อยแล้วแต่

คือคือเอาสมุดบัญชีไปอย่างนี้เหรอคะ

อ่า สามอย่างง่าย อ่าง่ายมากนะครับอะพอ

นะครับพอข้อที่สองนะข้อที่

คนถามว่าพอมีพอร์ตแล้วเนี่ยจะซื้อซื้อหุ้นยังไง

องทางคือทางทางแรกเนี่ยเราซื้อผ่านโทรศัพท์ก็ได้

ใช่แค่แค่แค่กดกดโทรไปหาเจ้าหน้าที่การตลาด

เราจะมีเจ้าหน้าที่การตลาดมาดูแลเราถูกไหม

เราโทรหาเขาก็ได้เขาโทรหาเราคือยังไงก็ได้ยังไงก็ได้
อันอันนี้ง่ายสุดคือคือสมัยก่อนส่วนส่วนใหญ่นี่มันมันจะมีแต่ทางโทรศัพท์อย่างเดียวถูกไหม

ก็คือเดี๋ยวนี้ใช้เว็บไซต์ได้คือเรากดผ่านมือถือได้เลย
ซื้อขาย อ่า ใช่ มือถือก็ได้ คอมก็ได้
แอป Streaming Streaming Pro ของตลาดหลักทรัพย์ Streaming
จดมันทุกอย่างเลยค่ะ Streaming Pro โอ้โหจดทุกอย่าง เอาจริงนะเอา จริงนะ
ใช่ไหม Streaming Pro อะอันนี้ก็คือเป็นแอปที่ไว้ใช้สามารถซื้อขายหุ้นได้
ตรงนี้เขาจะใช้เวลาประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย

อันนี้คือหุ้นทุกตัวที่มีอยู่ในประเทศไทยเลยไหมคะ?
ใช่ใช่คุณต้อง ตรวจไปง่ายไหมนะครับมาอ๋อ
ขั้นตอนที่ สาม ขั้นขั้นตอนที่ คนอยากรู้ไงว่าไอ้ที่บอกว่า ซื้อหุ้นต้องรวยหรือ Streaming Pro อะ ขั้นตอนที่สาม
ต้องเป็นเศรษฐีไหมอะไรเงี้ยไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ ใช่
คือ ซื้อขั้นต่ำเนี่ยร้อยหุ้น
สมมุติหุ้นราคายกตัวอย่างราคาหุ้น ยี่สิบ บาท

หลายคนบอกโอ้หุ้น ยี่สิบ บาทมีเหรอมีหุ้นหุ้น สาม บาทก็มี
นะครับ ก็ได้ได้นะ ได้นะ ได้ได้ได้ หุ้นหุ้นมีมีตั้งแต่ราคาไม่ไม่กี่สตังค์นะต่อหุ้นนะ แล้วมันดีไหมอะ ก็ได้เหมือนกันใช่ป่ะคะ อืม
ไปจนถึงราคาเป็นเป็นร้อย อ่าแต่แต่แต่ตรงนี้คือถามว่าขั้นต่ำคืออะไร คือเราซื้อ ร้อย หุ้น อืมค่ะ
สมมติราคายกตัวอย่างหุ้นราคา ยี่สิบ บาท ถ้าซื้อ ร้อยหุ้นเราก็ใช้เงิน สองพัน เอง ค่ะ สองพั
อันนี้คือเริ่มต้นเริ่มต้น นะครับ อืม
มาต่อไปขั้นขั้นที่สี่เนี่ยนะครับถามว่า เราอยากซื้อหุ้นตัวแรกเนี่ยเราเราจะซื้อยังไง

แรกนี่มันยากมากนะเพราะว่าเรามาจากแบบโนแวร์เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แล้วจะซื้อตัวแรกคือหนูว่าตัวแรกมันสำคัญไง

สำคัญถามถามพี่แพทย์ก่อนว่า การซื้อหุ้นตัวแรกเนี่ยมันมันสำคัญไหมคะตัวแรกเนี่ย เออโอเค
สำคัญมันเหมือนมันเหมือนก้าวแรกคือสมมุติเราอยากจะขี่จักรยานอย่างเงี้ย
แต่เราเราไม่ขี่สักทีเมื่อไหร่จะเป็นถูกไหม
นั่นน่ะสิแล้วมันจะเลือกยังไงให้ล้มแล้วไม่เจ็บมาก
หรือท่าที่ดีก็ไม่ล้มเลยหรืออะไรแบบนี้
เออเอาอย่างนี้คือหุ้นเนี่ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปกลัว
ถ้าจะซื้อตัวแรกเนี่ยอยากลองใช่ไหมซื้อมันร้อยหุ้นก็ได้

ตัวไหนอ่าอ่าผมเลือกให้แล้วกัน เอาเลือกเลือกตัวนี้ให้เลย เอาแบงก์กรุงเทพไป อืม

ราคา ร้อยห้าสิบ ร้อย หุ้นโอ้ต้องใช้ หมื่นห้าพัน
ตังค์ไม่พออะ เยอะหน่อย

มันเป็นอย่างนี้คือพอพอเราซื้อหุ้นเนี่ย
วันนี้เหมือนเหมือนกับอะไรเหมือนเราเหมือนเราก้าวเข้าไปเป็นเจ้าของบริษัท
ใช่แต่อันนี้สำคัญตรงนี้คือเหมือนกับว่าเราสามารถไปเป็นส่วนหนึ่งของเขา

ใช่เขาบอกเดี๋ยวอีกหน่อยในในอนาคตเนี่ย
คนคนรวยบริษัทรวยนี่จะรวยขึ้นเรื่อยๆถูกไหม อืม

เราบอกไม่ยากเราก็ไปเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย
อีกหน่อยเรารู้ว่าบริษัทไหนจะเติบโตใช่ไหม
เราก็รวยไปด้วยกัน เออเราก็รวยแบบเขาเลย
เราต้องไปนั่งซื้อๆขายขายหุ้นเขาไหมไม่ต้อง ไม่ต้อง อืม
มองอย่างเดียวคือซื้อเมื่อมีวิกฤต
ถ้าเวลาตลาดหุ้นแบบโอ้โหตลาดหุ้นตกแรงๆนั้นเข้าไปซื้อได้

ซื้อทีอะไร เนี่ย แล้วมันจะขึ้นใช่ไหมพี่แพท

เพราะว่าบริษัทใหญ่ ๆ บริษัทดีๆเนี่ยในระยะยาวมันโตขึ้นอยู่แล้ว
คือเหมือนเกาะคนรวยแต่ถามว่าหุ้นมันมีถูกกับแพงถูกกับแพงเนี่ย
ทำไมไม่ซื้อตอนถูก ตอนถูกคือซื้อตอนวิกฤตถูกไหม อืมค่
ดังนั้นสมมติวันนี้เราเตรียมเราเตรียมจะซื้ออยู่แล้วเนี่ย

เราไปเลือกเลยว่าเราอยากเป็นเจ้าของบริษัทไหนในในประเทศไทย
คือบริษัทไหนที่เราบอกว่าโหมันแบบมันมันอีกหน่อยมันโตแน่นอน
มันรวยแน่นอนงั้นเราก็เกาะเขารวย
แต่เราแต่เราไม่ต้องไปซื้อตอนที่เขาแพง
เพราะหุ้นถ้าถ้าในภาวะปกติมันจะแพง
แต่ภาวะวิกฤตหลายคนถามว่าแล้ววิกฤตเนี่ยปีหนึ่งเกิดเยอะไหม นั่น
ลองสังเกตตลาดหุ้นเนี่ยวิกฤตหนักๆเนี่ยปีหนึ่งเกิด สาม ครั้ง

คือพูดง่ายๆเวลาคนร้องโอ้โหวันนี้เจ๊งหุ้น
เรารีบโทรหาโทรหาโบรกเก อร์เลย

เดี๋ยวก็มีจะมีข่าวร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คือคือพี่ทำสถิติ สถานการณ์ความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ?

เฉลี่ยมันปีละสามครั้งถ้าสังเกตดีๆ
พูดง่ายถ้าเรามีเพื่อนเล่นเล่นหุ้นอยู่เนี่ย
เราเราดูเขาเลยว่าเมื่อไหร่เขามือกุมขมับอะนั่นแหละ เราซื้อ อืม อ๋

อันนั้นคือเขาเล่นแบบเกรงกำไร อ่าเขา

แต่เราออมหุ้น ย้ำว่าเราออม
ถ้าเพื่อนเล่นหุ้นกุมขมับปุ๊บได้เวลาออมแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โทรสวนเลย หรือเรากดซื้อเลยนะครับแล้ว เออ

ผมยกตัวอย่างเงี้ยเมื่อกี้ที่บอกว่าสมมติ หมื่นห้าพันเนี่ยนะครับขั้นต่ำ
หนูต้องซื้อแบงก์กรุงเทพเนี่ยนะครับสิ่งที่ได้คืออะไร
ถามว่าเราเราได้เราได้เป็นเจ้าของ
พอได้เป็นเจ้าของเนี่ยถามว่าอ้าวแล้วแบงก์กรุงเทพจะจะทำอะไรให้เรา
นั่นน่ะสิ ก็ปลายปีเขาก็จะปันผลให้เรา
ไม่ใช่ปลายปีด้วยปีหนึ่งเขาปันผลสองครั้ง
แบงก์กรุงเทพปันผลสองครั้งเหรอคะ อ่าปันต้นปีกับปันปลายปี

คือถามว่าดียังไงแล้วปันเยอะไหม

สมมติคุณเอาเงินเงินหมื่นห้าเนี่ยไปฝากธนาคารเนี่ย

แต่ถ้าเกิดคุณซื้อหุ้นแบงก์กรุงเทพแล้วเขาปันผล

เลยเหรอคะ เสียงเสียงดังไปป่ะ เออดีกว่าเงินฝากกี่เท่า

เออถูกไหมคือคือมัน มันได้เยอะก้ ว่า โอ
แล้วถามว่าแล้วทำไมเราต้องขายไม่ต้องขาย

เวลาเดินเข้าธนาคารเราก็เชิดเชิดหน้านิดนึง
บอกว่าอันนี้ ฉันเป็นเจ้าของเนี่ยนะครับฉันเป็นเจ้าของธนาคาร

คือแค่เปลี่ยนที่แทนแทนที่เราจะจะฝากเงินออม
ไว้ใน บัญชีธรรมดาดอกเบี้ยมันน้อย ออมในบัญชี
เราก็มาถือหุ้นเราออมเป็นเจ้าของเราไม่ขายไงนึกภาพออกไหม

แล้วพอบริษัทถามว่าพอบริษัทมันโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
เขาก็จะปันผลเพิ่มขึ้นเรื่อย ค่ะ
ผลตอบแทนที่คาดหวังเนี่ยข้อสุดท้ายเลยซื้อแล้วเมื่อไหร่รวย
อยากรู้ไหม ใช่คืออันนี้สิ่งหนึ่งที่ที่อยากถามเลยว่า
เกรงกำไรเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีโอกาสทำเงิน
และทำเงินถ้าเราลงไปเกรงเยอะมันก็ได้กลับคืนมาเยอะ
โอกาสรวยมันก็มีแหละ แต่อย่างออมในหุ้นเนี่ยพี่แพทย์บอกว่า อ่า
ซื้อแล้วก็เหมือนออมเงินใช่ป่ะคะซื้อแล้วก็ทิ้งยาวไปเลย
คือกินปันผลถามว่ามันได้เยอะกว่าฝากเงินไหม
ได้เยอะกว่าแต่คงไม่ถึงขั้นรวยป่ะคะ

เพราะว่าถามว่าวันนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่รู้จักไหมว่าให้เงินทำงานเองอะ
เออเรื่องนี้พี่แพทย์เคยพูดแล้วที่บอกว่าให้เงินทำงานแทนเรา
ใช่ก็การซื้อหุ้นนี่แหละให้เงินทำงานแทนเรา
คือพอเราเป็นเจ้าของเขายกตัวอย่างเขาปันผลมาปีหนึ่งประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วพอบริษัทมันโตขึ้นเนี่ยโดยโดยค่าเฉลี่ยเนี่ย
พอพอมันโตขึ้นอีกหน่อยเนี่ยเราอาจจะได้ปีหนึ่ง
สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อเขาก็จะเพิ่มขึ้นด้วย

แล้วเมื่อไหร่รวยก็คือเราก็นั่งรอรอให้เขาโตไปเรื่อยไง

ถ้าเขาโตช้าเราก็รวยช้าหน่อย
แต่มันข้อดีคืออย่างนี้คืออย่างเราทำงานเราทำงานเพื่อเงินถูกไหม มัน ค่ะ

แต่ถ้าเราเป็นเจ้าของเนี่ยเราให้เงินมันทำงานเนี่ย
สุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ทำงานจนมันคืนเงินต้นเราเองอะ
จากการออมจากการปันปันผลน่ะ อ๋อถ้าถ้าให้พี่แพทย์ลองคิดเป็นตัวสมมติเป็นตัวเลขถ้าเรา
ถ้าเป็นตัวเลขพี่มองว่าประมาณสักเฉลี่ย
ก็คือออมในหุ้นสัก สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี

แต่ถ้าออมนานมากๆเนี่ยสิ่งที่มันได้มากกว่านี้
ที่ที่ไม่อยากจะโม้ก็คือว่า คือหุ้นมันโตไง

การท่าเนี่ยตอนตอนช่วงปี สองพันแปด ราคาประมาณ สิบห้า บาทมั้ง

คือมันขึ้นประมาณ สามสิบ เท่า แต่แต่โอเคนั่นเป็นเคสสุดโต่งถูกไหม
แต่ว่ามันมันมีมันมีหุ้นแบบนี้เราไม่ต้องหวังเยอะหรอก
เราเราก็แค่แบบเหมือนว่าพูดง่ายว่าลืมลืมเงิน
ออมไว้ในที่ที่มันเติบโตดีกว่า
ออมทิ้งไว้ในที่แต่ว่าสำคัญก็คือเราก็ต้องศึกษาใช่ไหมคะว่า
ว่าหุ้น ของบริษัทไหนแบบไหนที่ดูแล้วมัน ใช่

คือเรารู้ว่าบริษัทไหนต่อไปจะจะใหญ่ในตลาดจะโตอย่างเงี้ย
เราลองศึกษาดูก่อน แล้วพอวิกฤตปั๊บปีนึงมี สาม ครั้งใช่ไหม
จัดไป เก็บตังค์ปั๊บจัดไป
สวนเข้าไปเลย สวนเข้าไปเลย
นี่แหละคุณผู้ชมซื้อหุ้นตัวแรก
สำคัญที่สุดนะช่วงนี้ช่วงนี้วิกฤตยังไม่มี
ก็ใช้เวลานะคะในการที่จะศึกษาว่าหุ้นตัวไหนหุ้นของบริษัทไหน
เติบโตได้ดีพื้นฐานดีแล้วก็น่าจะเติบโตได้
อาจจะก้าวกระโดดหรือว่าเติบโตได้เรื่อยเก็บเงินไว้
เมื่อไหร่ที่เกิดวิกฤตปีละสามครั้งพี่แพทย์บอกแล้ว
โทรสวนซื้อเลยนะคะนี่ถือว่าเป็นการออมในหุ้น
พี่ไปบอกแล้วว่าอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์น่าจะได้เนาะ ปี ได้ ได้

ลงทุนในหุ้นออมในหุ้นฟังจากพี่แพทย์แล้วรู้สึกว่า
ไม่ยากอย่างที่คิดมิ้นจดเอาไว้หมดแล้วด้วย

มาบอกถึง เจ็ด วิธีในการซื้อหุ้นตัวแรกแล้วก็การออมในหุ้นด้วย

คุณผู้ชมไปเราไปรวยด้วยกันนะเป็นเจ้าของธุรกิจไปด้วยกันนะคะ